ฟุตบอลชิงถ้วยพระธานคิงส์ครับนะครับที่มีการจำหน่ายบัตร
ตั้งแต่ในช่วงสิบโมงเช้าวันนี้นะครับก็สุดท้ายเนี่ย
ปิดไปแล้วหนึ่งโซนโซนเอ็นนะครับจำหน่ายบัตรหมดไปเป็นที่เรียบร้อย
เกียรติศักดิเสนาเมืองบอกว่าอยากให้แฟนนั้นเข้ามาชมในสนามกันเยอะครับ
เป็นเกมที่ได้ประโยชน์นะครับพี่ซิโก้บอกว่า
การเจอกับทีมจากอารับนั้นถือว่าเป็นของแข็ง
แล้วก็เป็นทีมในสายที่ไทยนั้นจะต้องเก็บคะแนนให้ได้นะครับ

สหรัฐอาหรับเอมิเรตจอแดน และก็ซีเรียนะครับ
ส่วนทีมที่ร่วมสายกับไทยเนี่ยก็มีทั้ง
ล่าสุดเช็คไปที่ไทยดิเก็ตเมเจอร์นะครับผมแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
จากนี้พี่ซิโก้ก็ยังบอกนะครับว่าอยากให้แฟนบอลนั้น
ไปเชียร์กันที่ราชมังคลากีฬาสถานกันให้เยอะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทุกคนคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
เพราะว่าถือเป็นปีมหามงคลนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้นะครับอยากให้แฟนบอลชาวไทยที่ติดตาม

ตอนนี้เราอยากเห็นสนามราชมังคลาเนี่ยเต็ม ห้าหมื่น ที่นั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าคนไหนมาได้ก็ที่ราชมังคลา ถ้าคนไหนมาไม่ได้ครับเปิดไทยรัฐ
ทีวีนะครับนะถ่ายทอดสดฉะนั้นผมคิดว่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งยิ่ง

สิบ บาททุกที่นั่งนะครับ